ช่วงเปิดเทอมแบบนี้ก็มีนักเรียนนักเลงตีกันเป็นประจำนะครับ
มีนักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีบางกะปิ

แต่ว่ากลับไปชนรถบรรทุกทำให้คนที่ซ้อนมานั้นเสียชีวิต
พอพ่อนะไปเห็นร่างของลูกนอนเสียชีวิตอยู่
เข่าอ่อนเลยให้ไปเรียน
แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมารับศพลูกกลับบ้านนะครับ ค่ะ

เหตุการณ์นี้เป็นวัยรุ่นครับขี่รถจักรยานยนต์ไล่ทะเลาะวิวาดกัน
จนมีผู้เสียชีวิตอยู่ที่บริเวณตรงข้ามกับเรือนจำมีนบุรี
ถนนสุวินทวงขาออกมีนบุรีเขตมีนบุรีนะฮะกรุงเทพมหานครครับ
ตำรวจสนมีนบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิปอเต็กตึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเป็นถนนสามช่องทางนะครับช่วงเชิงลงสะพานข้ามคลองในช่องซ้ายสุดเนี่ยครับ
ไปพบศพนายวัชิรวิทย์โสดามุกอายุเพียง สิบเจ็ด ปีครับนักเรียนชั้นปีที่
สาขาช่างยนต์สถาบันวิทยาลัยเทคโนโลยีบางกะปินะฮะก็สวมเสื้อสีเทาคลุมทับด้วยเสื้อแจ็คเก็ตสีดำ
กางเกงยีนสีขาวรองเท้าผ้าใบนอนหงายจมกองเลือดอยู่
ใกล้กันพบเพียงหมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีขาวหนึ่งใบ
ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายนั้นหายไปจากจุดเกิดเหตุนะฮะ
พ่อของผู้ตายเนี่ยครับเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุกับ
โอ้โหพอเห็นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพนี้สิ

ร้องไห้ด้วยความเสียใจแทบขาดใจทำใจไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
นะครับเจ้าหน้าที่ต้องต้องเอาครอบครัวพ่อแม่ออกมาสงบสติอารมณ์ก่อนนะ
เพราะว่าก็ลูกเสียชีวิตนะครับ
จากการสอบสวนพยานที่เกิดเหตุบอกว่าเห็นผู้ตายเนี่ยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มากับเพื่อน

เพราะว่ามีรถจักรยานยนต์ของคู่อริไล่มาข้างหลังครับ

พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเชิงลงสะพานเนี่ยนะพอดีมีรถบรรทุกอยู่ข้างหน้าพอดี
เนี่ยคุณพ่อ คือ โอ้โหลุกไม่ขึ้นนะคะ นี่พ่อนี่พ่อดูสิครับ
คือพ่อก็ต้องการไปเปิดดูหน้าลูกนะนะฮะ
จังหวะนี้แหละฮะโอ้โหเป็นภาพสะเทือนใจมากนะครับ

พอไปถึงเชิงทางลงสะพานจังหวะนั้นมีรถบรรทุกอยู่ข้างหน้าพอดี
น้องที่ขี่รถมาเบรกไม่ทันชนท้ายรถบรรทุกอย่างแรง
คนขี่เนี่ยไม่เป็นอะไรไม่ได้เสียชีวิต
แต่ไอ้คนซ้อนเนี่ยเสียชีวิตเลยครับ

โสดามุกคุณพ่ออายุหกสิบเจ็ดปี

ติดเพื่อนติดรุ่นพี่เคยห้ามแล้วว่าอย่าไปเรียนช่างเลย

ซ่อมแอร์กับพ่อก็ไม่ยอมไป

ปกติจะออกจากบ้านก่อนเวลาเรียนค่อนข้างจะนาน
จากว่าต้องไปรวมกลุ่มกันกับพักพวก
แล้วก็ไปเรียนพร้อมกันจะได้ปลอดภัย
ไปฟังเสียงคุณพ่อนะครับ ดูข่าวตลอดก็อะไรตลอดไม่คิดว่าวันนี้จะเป็นลูกของผมเอง ด่าก็ด่ามันประจำตลอด

นะสูญเสียลูกชายไปเพียงสิบเจ็ดปี
ขณะที่พันธุ์ตำรวจตรีบุญเยี่ยมโภษี

รวมทั้งการพูดคุยกับพยานก็ทราบว่า
ผู้ตายน้องคนนี้ซ้อนท้ายรถเพื่อนมา
ก่อนที่เพื่อนจะขี่แล้วก็ไปชนกับรถบรรทุก
ก็จะมีการประสานกองพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็แพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ

ว่าที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไร
ก็เสียใจด้วยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ